สงสัยที่บ้านไม่เคร่งมารยาทค่ะ
ลูกค้าผู้หญิงสองคนเข้าไปในร้านอาหาร
คือร้านเนี่ยเขาแต่งไว้สวยงามเลยเนี่ย

แล้วถ่ายรูปกะจะเอามุมให้สวย
แต่ไม่ได้สนใจเจ้าของร้านเขาเลยว่าเขาจะรู้สึกยังไง
เนี่ยดูสิคะ ยืนถ่ายรูปอีกคนหนึ่งเป็นตากล้องอีกคนหนึ่งเป็นนางแบบนี่ ยืนทำอะไรนะถ่ายรูป
อยากได้ภาพสวยแต่ยังไงอะจิตใจไม่สวยเลย
ชาวเน็ตบอกแบบนี้ เฮ้ยแล้วไม่ถอดรองเท้าด้วยพี่สังเกตป่ะ เฮ้ยทำไม
ไม่แล้วเขาคิดยังไงวะ ไม่คิดอะไรเลยไงคะ ถึงขึ้นไปยืนแบบนั้นน่ะ โอ้โห
ถ้าเป็นบ้านเขาเขาจะขึ้นไปเหยียบไหมเนี่ย นั่นสิคะ
ไม่ได้นะเราต้องถูกสอนมาเรื่องโต๊ะทานอาหาร
แล้วคนนี้คนนี้ขึ้นด้วยโอ้โหหมดกันหมดกันสองคนเลย
เพื่อนกันเนี่ยชาวเน็ตบอกว่าสองคนเนี่ยศีลเสมอกันดีแล้วถูกต้องแล้วที่คุณเป็นเพื่อนกัน

ทำไมคือยืนข้างล่างภาพมันไม่ได้ข้างหลัง ไม่ได้มุม ไม่ได้

แล้วชาวเน็ตบางคนบอกว่าแนะนำนะถ้าเกิดว่าอยากได้ไอ้มุมเสยมุมกดมุมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
พกไอ้ไม้เนี่ยเขาเรียก ไม้ ไม้เซลฟี่ไปเอง ไม้ เซลฟี่

เจ้าของร้านเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ค่ะ
แล้วร้านสวยมากคือร้านเนี่ยแต่งสวยมากจริงนะคะ
บางคนเนี่ยเชื่อไหม ไม่ได้มาทานอาหารที่ร้านหรอกเข้ามาถ่ายรูปแล้วก็ออกไปเลยก็มี

เขาถึงต้องมีการตั้งกฎระเบียบก่อนเข้าร้าน
บางคนเนี่ยนะซื้ออาหารจากที่อื่นแต่มานั่งกินในร้าน
ทำด้วยอะไรกันเนี่ย โอ้โห โอ้เจ็บ เออ
เอาจริงสงสารแล้วก็เห็นใจเจ้าของร้านเขานะ
แล้วปรากฏว่ามีคนแชร์ต่อหนึ่งในนั้นก็คือ
แล้วรู้ไหมคะพอเจ้าของร้านถ่ายคลิปนี้
เอาคลิปนี้มาลงปรากฏว่า

บอกคุณไม่มีมารยาทคุณทำแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับเจ้าของร้านนะคะ

อยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
บอกว่าวันนั้นตัวเธออยู่ในครัวพอดี
ไปมองกล้องวงจรปิดก็เห็นลูกค้าสาวสองคนนี้เนี่ย
ผลัดกันยืนบนโต๊ะอาหารเพื่อถ่ายรูป
เขาบอกว่าเอ๊ะนึกในใจตอนนั้นว่าการกระทำแบบนี้มันไม่เหมาะสม

เพราะลูกค้าลงจากโต๊ะไปแล้ว
แต่ให้ลูกน้องเดินไปดูโต๊ะว่ามีรอยหรือเปล่า
ปรากฏว่าแม่เจ้าอุตะใช้คำนี้นะคะ
คราบรองเท้าเต็มโต๊ะเลยค่ะ
คาบรองเท้าเต็มโต๊ะเลยนะคะ
แกก็เลยให้ลูกน้องเช็ดทำความสะอาด
แล้วเจ้าของร้านบอกว่าคำว่าลูกค้าคือพระเจ้าไม่จริงเสมอไป
ลูกค้าที่มีพฤติกรรมแบบนี้จะให้เป็นพระเจ้าได้ป่ะ
จะให้เป็นพระเจ้าได้ไหมตั้งคำถามตัวโตแบบนี้นะคะ

อยากให้ลูกค้ามองในมุมของเจ้าของร้านเจ้าของธุรกิจบ้าง
ใจเขาและใจเราอย่าทำแบบนี้เลยนะคะอืม
โอ้โหเอาจริงเวลาเราเห็นแบบนี้
ถ้าเกิดเราเป็นลูกค้ารายต่อไปที่จะเข้าไปทานโต๊ะนั้น